เหตุสลดเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ที่นครปฐมค่ะมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มนะคะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเด็กผู้ชายอายุแค่สิบห้าเอง
เรียนอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตแบบคาชุดพละเลย

เพราะว่าพอแม่ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะ
โผล่เข้ากอดร่างลูกแล้วก็ร้องไห้คือแทบเป็นลมอะค่ะ
อันนี้ก็คือถนนเรียบคลองชลประธาน
บ้านแก่งส้มเซี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ

เบื้องต้นคือยังไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วน้องเขาเสียชีวิต
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว
ด้วยความคึกขนองแข่งกับเพื่อนมาหรือเปล่า

เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ยังมีรอยของรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ที่ถลายข้ามอีกเลนของถนน
ไปชนกับรถกระบะคู่กรณี
แล้วก็มีรอยตรงเนี้ยจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
ชิ้นส่วนรถท่อรถจักรยานยนต์ก็ยังกระจัดกระจายอยู่บ้าง

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้าน

จริงแล้วข้างที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบึงลางข้าวลอย
ทีทางเทศบาลสร้างถนนขึ้นมา
สำหรับชาวบ้านมาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเย็น

มีกลุ่มเด็กนักเรียนมาจับกลุ่มหลังเลิกเรียน
วันดีคืนดีก็จะเป็นจุดที่นักเรียน
ทะเลาะวิวาดกันโดยเฉพาะคู่อริวันดีคืนดีก็เป็นสนามประลองความเร็วของรถจักรยานยนต์ของกลุ่มเด็กนักเรียน
ที่จะเป็นพื้นที่ที่คนมาวิ่งกันตามความตั้งใจที่เขาสร้างถนนเส้นนี้อะนะครับแต่กลายเป็นจุดมั่วสุมอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนริมคลองชลประธานยาวเป็นกิโลเลยค่ะ

เป็นจุดที่เด็กมาแว้นซิ่งแข่งกัน
ทะเลาะกันมาจับกลุ่มกันน่ะนะคะ
ก็คงนี้อังก็บ่อยอะท้องมียกล้อมั่งอะไรมั่ง
ทีนี้ผมก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไงกันนะ
คือตรงนี้เป็นทางที่วัยรุ่นในเขตตรงนี้เขาชอบมาแข่งรถเหรอครับ

ช่วงไหนจะเป็นคนเป็นกลุ่มเวลาที่มาเยอะบ่อย

ช่วงเย็นเลิกเรียนถ้ามากัน
แล้วก็เข้ามาจู่จี่อย่างนี้สวนย่อม
สวนหย่อมอย่างเงี้ยเหรอ ครับ บ่อย

อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งหรือเห็นยังไงครับ

มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มีของ

อันนี้คือสภาพพื้นที่โดยรวมนะคะ

มันมักจะมีกลุ่มเด็กมามั่วสุมกันอยู่บ่อยทุกวัน

แต่ว่าทีนี้ค่ะจากอุบัติเหตุนี้
เราก็จำลองเป็นภาพกราฟิกให้เห็นเหตุการณ์นะคะ
ว่าลักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไง
คือตัวน้องผู้เสียชีวิตกับกลุ่มเพื่อน
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาที่ถนนเส้นนี้นะคะ
ริมคลองชลประธานบ้านแก่งส้มเซี่ยว
เพื่อมาดูกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงที่มาทะเลาะกับคู่อริค่ะ

ตัวน้องผู้เสียชีวิตเขาชวนเพื่อนอีกคนนึง
แข่งรถจักรยานยนต์เพื่อขั้นเวลา

ก็ขี่ไปตามถนนสองเลนที่สวนกันแบบนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยทั้งคู่เขาขี่แข่งกันมาแบบก้มหมอบไม่ได้มองถนนอะ

โดนรถของเพื่อนที่ขี่คู่กันมา
แล้วรถของน้องสะบัดเสียหลักล้มตัวเนี่ยกระเด็นออกไป
ถลายไปนอนเสียชีวิตอยู่ที่ป่าข้างทาง
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถลายไปชนกับรถกระบะสีขาวที่สวนทางมา

ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่นายวีรศักดิ์บัวลอย
อายุสี่สิบเจ็ดปีคนขับรถกระบะสีขาว

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังเตรียมขนผักขึ้นท้ายรถไปส่งให้กับลูกค้า
เขาได้ยินเสียงกลุ่มเด็กนักเรียนมาเบิ้ลรถจักรยานยนต์
จับคู่แข่งกันอยู่บนถนน

ก็เห็นรถจักรยานยนต์ของน้องผู้เสียชีวิต
ตีคู่มากับรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคันหนึ่ง

แต่ว่าจู่รถของน้องที่เสียชีวิต

ตัวน้องกระเด็นออกจากรถ
ส่วนรถพุ่งไปชนหน้ารถกระบะของเขา
ล้อหน้าเนี่ยยางแตกเลยนะคะ

ประมาณแค่ห้าสิบถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
ตัวรถกระบะเนี่ยไม่ได้ขับมาเร็ว
หมอบรถแข่งกันหมอบมาเลยครับหมอบแข่งกันมาหมอบแข่งกันมาแล้วมันจังหวะ
เขา เหมือนเขาตกใจอะไรหรืออะไรสักอย่างแล้วก็รถมันสะบัดเสียหลัก แล้วก็กระเด็น
เข้ามาหาเราเส้นนี้คือเส้นมันจะมีเด็กนัก
เรียนเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันจะมีการแข่งขันทุกเย็นแข่งแข่งรถทุกเย็น ช่วงนี้
ใช่เห็นเห็นแปลว่าเราเห็นครับมันจะมีบึงรางเขาลอยอยู่เขาจะขี่วนนี้กันขี่วนในในบึงก่อนครับ
ในเนี้ยจะเป็น เหมือนแบบให้ ใช่ครับจุดที่วัยรุ่นมานั่งกัน จุดที่วัยรุ่นเขาชอบไปนั่งกัน

ที่บึงรางข้าวลอยตรงนี้
ส่วนแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับอ่า
บอกว่าพอเห็นร่างลูกชายนี่ก็คือแทบขาดใจ

นิสัยดีร่าเริงสดใส
อยู่กับแม่เนี่ยไม่เคยเห็นว่าขับขี่รถเร็วนะค่ะ

อันนี้แม่บอกว่าก็อาจจะมีบ้าง
หลังจากรู้ข่าวก็รีบมาดูลูกทันทีนะครับ

ลูกยังอายุน้อยมากเพิ่งสิบห้าเท่านั้น
แม่บอกว่าลูกชายเป็นเด็กเรียนดี

แต่ก็ขับขี่อยู่ในชุมชนแห่งนี้นี่แหละนะครับ

เส้นทางที่เกิดเหตุปกติลูกชายไม่เคยไป
เพราะทุกครั้งที่เลิกเรียนลูกจะกลับบ้านทันที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
เข้าใจว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ส่วนการเจรจากับคนขับรถกระบะคู่กรณี

จะเดินทางมากราบขอเข้ามาศพวันพรุ่งนี้
ส่วนจะชดใช้ช่วยเหลือค่าเสียหายกันยังไง

จะรอให้เสร็จธุระเรื่องงานศพของลูกก่อน
แล้วเดี๋ยวพนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐม

ไม่เลยค่ะน้องเวฟนี้พอกลับถึงบ้าน
พอเลิกเรียนปุ๊บเขาจะเตะตะก้อ
ถ้าไม่เตะตะก้อเขาก็จะกลับเข้าบ้านเลย
แต่เมื่อวานคือก็ไม่รู้นึกยังไง
ใช่เมื่อวานนึกยังไงเขาก็ไม่รู้

ตอนแรกก็โกรธนะแต่ตอนนี้คือเออทำใจแล้ว

เพื่อนของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็ยอมรับนะครับว่าช่วงเย็นวันเกิดเหตุเนี่ย
มีเด็กนักเรียนผู้หญิงในโรงเรียน
นัดคู่อริจะมาทะเลาะวิวาดกันที่

ผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนที่มารอดู

ก็เลยชวนกันขี่รถเล่นเพื่อแข่งกัน

เป็นเด็กมแต่ปรากฏว่าไม่ได้ตบกันเพราะว่ามีเรื่องนี้มาก่อน

แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนเพื่อนนักเรียนหญิง

ค่ะ เพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนนะครับ

เดี๋ยวก็ต้องรอพิสูจน์ทราบ

เสียหลักล้มก่อนจะถลายไป

ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับฝ่ายไหนนะฮะ
เรื่องการชดใช้ค่าเสียหายอะไร
ก็ต้องรอการเจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง

ใช่เพื่อนที่ขี่แข่งกันมาค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขี่นำไปสักประมาณสิบ

ตกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็แน่นิ่งไปข้างทาง

มันอยู่ที่ว่าน้องเขาประสบอุบัติเหตุด้วยตัวเอง